ทำไมเวลามีปัญหาขึ้นมาเนี่ยเราถึงไม่เชื่อว่า
เจ้าหน้าที่ตำรวจจะสามารถเข้ามาแก้ไขปัญหาให้ได้

ทำไมเขาถึงใช้วิธีที่จะใช้กำลังในการแก้ปัญหากันเอง
มากกว่าที่จะไปที่โรงพักแล้วดำเนินคดีตามกฎหมาย
แล้วให้ตำรวจอาจจะไกลเกลี่ยกันเป็นวิวาสเป็นระหูโทษอะไรก็ว่าไป
ทำไมถึงเลือกที่จะแก้ปัญหากันเอง

จะบอกว่าคดีก็ยังไม่ได้ยังไม่ได้จบใช่ไหมคะ
แล้วมีการจับไหมในเมื่ออย่างรอบที่แล้ว
ไม่เคยมีใครโดนจับเลยในชุดนี้
แต่รอบที่แล้วดูกล้องวงจรปิดก็รู้ว่าว่าใครบ้างไม่ใช่เหรอ?

แล้วก็การที่เขามามีทะเลาะวิวาทกันอะ
ไม่ใช่หมายความว่าเขาขึ้นไปตีกันอย่างนั้น
เขามาเฮ้ยสักหมัดสองหมัดก็คือจบจับแยก
แค่นั้นเองแล้วก็เช้าก็มาขับรถกันใหม่
ต่อยกันเป็นเรื่องปกติแล้วคุณหนึ่ง ผมไม่ทราบครับผมไม่เคยต่อยคนอื่นน่ะก็มีมีอย่างนี้
เดี๋ยวแล้วอย่างที่ทนายรณรงค์บอกเนี่ยนะคะเวลา
แจ้งความหรือเคลียร์กันเองคะเป็นส่วนใหญ่

พูดถึงขับรถด้วยกันหากินอยู่ด้วยกัน
ก็เห็นเห็นหน้ากันก็แค่นั้น

เอ๊ะเดี๋ยวแต่ถ้าพี่น้องนี่มาถ้าถ้าดักแทงคอจริงอย่างที่เรากล่าวหาเขาอยู่
หรือว่าล่าสุดมีปืนมานี่ไม่ธรรมดานะ
คุยกันไม่รู้เรื่องแล้วนะ ครั้งนี้เราถึงอยู่ไม่ได้
เพราะเราแจ้งความมามันไม่คืบหน้าเลย
แล้วครั้งนี้ก็มีการขอขอไว้ทำคดีก่อนนะใจเย็นนะ
จะถามว่าจะให้มีรอบหน้าให้เขาตายก่อนไหม

เราถึงต้องทำทุกวิถีทางให้มันตัดไฟได้
เพราะฉะนั้นคือรอบนี้ยังไงคืออยากให้มีการดำเนินคดีแล้วถูก ไหมอ่า ใช่ค่ะ
จะจะหนักจะเบาแล้วแต่แต่ต้องดำเนินคดีแล้วถูกไหม
รวดเร็วไวเห็นผลคนจะได้กลัวแล้วก็เคารพต่อกฎหมาย
แล้วเวลาเกิดปัญหาขึ้นไม่ต้องไปต่อยกันเองมาที่โรงพัก
ให้สนโคคามนี่แหละเคลียร์ให้
ไม่กล้าจะพูดว่าอะไรเอางี้ก็อย่ามีกันตอนมีผู้โดยสารนะคะเรื่องอะ

ก็บอก ส่งผู้โดยสารให้เสร็จก่อนเข้ามาอู่แล้วเอาไงคุยกัน ไม่มี
คือแต่จริงๆถ้าจะถ้าจะพูดได้จริงๆก็ไม่อยากจะก้าวล่วงก็ไม่มีเรื่องกันก็ดีเนาะนะมัน
ส่วนมากจะมีการโทรคุยโทรเคลียร์ก็จบ ส่วนมากจะเป็นอย่างนั้น
ส่วนมากก็จะเป็นเด็กมากกว่า อืมเป็นเด็กมากกว่า แต่ผมอยากให้ขนส่งลงคือ อืม อ่า
เด็กไม่มีแบบขี่เยอะแยะที่ขับรถ
อ่าอย่างนี้เราต้องคุยกันอีกตอนหนึ่งหลายเรื่องเลยเอาจริงๆนะ
ถ้าจะลงไปตรวจจริงนะนี่เอาจริงเลยนะจะมีอีกหลายเรื่องเลยนะ
ขอสมกรร่วมขอสมกรเนี่ยนะคะ
คุณผู้ชมคะในในส่วนของทาง ทางตำรวจเนี่ยนะคะเราได้
ได้โทรไปอีกทีแต่ว่าไม่รับนะคะแต่ว่านักข่าวซึ่งซึ่งอยู่ที่สนโคครามบอกว่า
ตอนนี้สอบปากคำอยู่นะคะก็ คือมันต้องจบแล้วสิถ้าสอบปากคำนะคะ
เพราะว่ามันค่อนข้างจะชัดเจนอยู่แล้วหลักฐานนะคะแต่ว่าจะจบแบบไหน
เดี๋ยวตามกันต่อได้ในไทยรัฐนิวส์โชว์นะคะเพราะว่านักข่าวประจำอยู่ตอนนี้นะคะ
วันนี้ขอบคุณทั้งสามท่านมากค่ะขอบคุณนะคะ